ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

หน้า สนับสนุน

สร้างบ้านด้วยสมอง ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อรัชพร ชลาดล

กลับมาเจอกับรายการชูวิตตีแสกหน้า
วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ

เรื่องระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ย

แต่ทหารเขาเก็บเอาไว้ก่อน

ทหารได้ควบคุมตัวชื่อนายวัฒนา ภูมิเลศ ชายวัยหกสิบสองปี ค่ะ อืม
สารภาพว่าเป็นผู้ประกอบระเบิด และวางระเบิด สารภาพเองเลย
โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจากการสืบสวนจนนำมาสู่การควบคุมตัว
ของผู้ก่อเหตุก็ปรากฏว่าเข้าไปค้นที่บ้าน
นะครับอยู่แถวรามอินทรานะครับแล้วก็คนนี้ อาชีพดีด้วยนะ
เป็นอดีตพนักงานการไฟฟ้า จบวิศวกรไฟฟ้าแหมมันไปประกอบระเบิด ค่ะ
แล้วไปค้นที่บ้านไปเจอไปร์ทบอมอีก สี่จุดสี่ ลูก ใช่
สภาพสมบูรณ์เลยล่ะ นี่ถ้าเกิดไม่ได้เข้าไปทหารไม่ได้เข้าไป
คงจะเอาไปวางที่อื่นอีก และก็ไม่ใช่วางครั้งนี้ครั้งแรกนะคุณมิ้น
เขาก็สารภาพบอกว่าไอ้ที่เกิดก่อนหน้านี้ทั้งกองสลากเก่าทั้งโรงละครแห่งชาติ
หรือแม้กระทั่งย้อนไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เขาก็บอกว่าเขาทำ
โอ้โหเพราะนอกจากวงจรระเบิดไปบอมไอ้ไปบอมเนี่ยที่ไว้ในท่อเนี่ยนะ
จุดอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ คือพร้อมใช้งานใช่ไหมคะ?
เป็นแบบเดียวกับวงจรระเบิดที่ใช้ก่อเหตุ ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ นะครับ
แล้วก็พบดินเทาคุณมิ้นไอ้ดินเทาเนี่ย
ว่าไอ้ดินเทานี่มันเป็นยังไงกับดินดำ

ก็คือดินเทาเขาบอกว่ามันเป็นระเบิดเป็นความดันต่ำ

คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับก็เอามาจากประทัดนี่แหละครับ
เห็นไหมครับประทัด เอาไส้ประทัดเออในไส้ประทัดน่ะสีเทาๆนั่นแหละครับนะครับหรือว่าไอ้กระจับ อ๋อ
ตรงนี้แหละครับมันเป็นตัวสำคัญในการเอามาใช้ประกอบ

เอามาใส่มาผสมเอาถอดมาจากประทัด

ทีนี้มันตั้งไว้ปรากฏว่าทหารเขาไปเจอไง
พอไปเจอเขาก็ออกข่าวลวงมาบอกว่ากล้องเกิ้งเสียดูไม่ได้
แต่จริงแล้วมันกล้องไม่เสียเพราะว่าดูภาพสิครับ
ชัด นั่นนะชัดเป้งเลย ชัดนะชัดเห็นชัดเลย
ในโรงพยาบาลก็มาคัดดูหาแต่ละคนนะครับมันจะเสียได้ยังไง
นี่ภาพชัดแจ๋วอย่างที่คนต้องการจะเห็นเลย ใช่ครับนะแล้ว
แรกเราก็วิพากษ์วิจารณ์ไปบอกอุ้ยมันกล้องเสียได้ยังไงเป็นไปไม่ได้
เห็นไหมและวิธีการหิ้วเนี่ยตอนเข้าไปเนี่ยมันหนัก
แต่ตอนออกมามันดูเหมือนฮิ้วแล้วเบานะครับแสดงว่าเอาไปวางไว้แล้ว
แล้วมันก็แหมก็เก่งด้วยนะเอาไปไว้วันที่เขาครบรอบสามปี
เขาตั้งใจ และก็เอาไปที่ห้องวงสุวรรณ
เขาเหมือนเหมือนตอนสารภาพเขาก็บอกว่าเขาไม่พอใจผลงานรัฐบาลทหาร
แม่คนเรามันจะจะคิดอะไรโหดร้ายมันจะไประเบิดก็ไประเบิดถึงในโรงพยาบาล

เพราะไอ้ครั้งแรกเนี่ยไปทำที่ไหนนะเนี่ยเดี๋ยวผมไล่ดูก่อน นะครับเอาจาก
ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้ทำทำที่ไอ้ปีเนี่ยทำที่กองสลากเก่า
ทำที่โรงละครแห่งชาตินะครับ
แล้วก็มาทำที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ก่อนหน้านี้ล่ะ อืม
ปีห้าศูนย์ใช่ไหมคะ ปีห้าศูนย์ก็ทำอีก
เมเจอร์รัชโยธิน ซอยราชวิถี ยี่สิบสี่ อ่า และ
กอง บัญชาการ กองทัพบก กองทัพบก ไปถึงกองทัพบกเลยนะ
คือทำเนี่ยนะที่ดูแล้วเนี่ย
หน้าซอยราชวิถีกองบัญชาการ
ปรากฏว่าครั้งหลังนี่ก็เอากองสลาก
แต่ไปทำที่โรงพยาบาลเนี่ยมันคิดว่าทำได้ยังไง
คือโรงพยาบาลนี่เป็นสถานที่ที่
ไม่ว่าใครทำจะเหตุเล็กเหตุใหญ่โดนประนามจากทั่วโลกนะ
ทำได้ยังไงนะคิดได้ยังไงนะครับ
เพราะมันเป็นคือมันทางด้านของจริยธรรมแล้วก็มนุษยธรรมด้วย
จิตปกติไหมอย่างนี้ ผมว่ามันไม่ปกตินะ
ผมเชื่อว่าไม่ปกติเพราะอะไรรู้ไหมคุณมิ้น
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ผมเจอคนสภาพแบบนี้อยู่บ่อย

คนที่มีความคิด หมกมุ่นกับเรื่องการเมือง
คุณสังเกตไหมครับว่าบางทีเนี่ยคนดีเนี่ย
เขาบอกว่าพอไปยุ่งเกี่ยวการเมืองเนี่ยเสียคน
เคยได้ยิน นะครับเอาชัดเลย
บางคนเป็นหมอ รักษาคนไข้กันอยู่ดีๆนะครับ มีคนนับหน้าถือตา หรือสองเป็นอาจารย์เป็นด็อกเตอร์นะครับอืม อืม
เป็นนักวิชาการก็ดีจะเห็นได้ว่าผมใช้ประสบการณ์จริง
มาเล่าให้ฟังถามเถอะครับว่าผมเห็นมาหมดแล้ว
ผมอยู่ในสภาคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
สัมผัสมาเลยเหรอคะ สัมผัสเห็นหมดแล้วครับ
แรกแรกก็เป็นดีแล้วครับพอทำไปทำมา
เกิดความรู้สึกผมก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้การเมือง
มันเหมือนกับผีเข้าสิงคุณมิ้น จากคนดีๆจากการที่พูดจาดีๆเนี่ย อืม
กลับกลายเป็นคนละคนเลยกลายเป็นคนว่าพูดอะไรแตะได้ไม่ได้
ของขึ้นทันทีเลยครับ ของขึ้นแบบด่ากาดนะครับ
ขุดคุยไม่ไว้วางใจคน
ศิลปินไงถูกไหมล่ะครับ
แนวเชิงความคิดสร้างสรรค์เป็นพลังบวก
ต้องคิดบวกนะครับแต่พอมาเจอเรื่องการเมืองเนี่ยคิดลบครับ
นิดนึงก็ไม่ได้ใจมดนิดนึงก็ไม่ยอม
เขาพูดอะไรนิดนึงนี่ก็นั่งถกเถียงกันไป
แม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อยก็ไม่ยอมกัน
นี่คือลักษณะทางการเมืองทีนี้คุณมินครับ
พอการเมืองเข้าสิงเนี่ยคนเราเปลี่ยนไปครับ
นายคนนี้ถามว่ามีลูกมีเมีย
ถามว่ามีชีวิตดีเนี่ยอายุก็หกสิบสองแล้ว
เกษียณมาเมื่อปีก่อนนี้เอง แล้วอยู่ๆเป็นแบบนี้
ถ้าเกิดรับอย่างนี้มันก็เข้าข้อหาแล้วครับ
โดนข้อหาก่อการร้ายเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าข้อหานี้เป็นยังไงโอ้
แต่ถามว่าจะมีความสุขไหมได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ
แล้วก็ไม่ใช่ปีสองปีห้าปีสิบปีนะครับ
ถ้ารักษณะอย่างนี้ระเบิดถึงขนาดโรงพยาบาลคุณมิ้นคิดดูแล้วกันนะครับ
คุณชูวิทย์กำลังจะบอกว่า มูลเหตุจูงใจ ส่วนหนึ่ง
มาจากความหมกมุ่นทางการเมืองเหรอคะของคนที่ชื่อวัฒนาภูมิเรศเนี่ย

ผมเชื่อว่าความหมกมุ่นทางการเมืองเนี่ยทำให้คนเปลี่ยนไปครับ
จากคนที่มีความคิดมีสติสตังค์ดีนี่เรียนวิศวะ
ไฟฟ้าผมผมถามคุณมิ้นว่าเรียนง่ายไหม
ต้องบอกว่าไม่ง่ายแล้วก็คนแย่งกันเข้านะคะวิศวะไฟฟ้าเนี่ย

มีครอบครัวมีบ้าน มีทุกสิ่งทุกอย่าง

เพราะไปยุ่งเกี่ยวมีความหมกมุ่นมีความคิดเรื่องการเมือง
และคนประเภทนี้ไม่ใช่น้อยนะครับ
บางทีสนใจเขาพูดปลาใส ในสมัยก่อนไปยืนฟังนะครับ
ไอ้พวกคนที่ปลาใสพูดโน้มน้าวเรื่องการเมืองเนี่ย
พูดกันจนลิงหลับพูดถึงความดีของตัวเอง
แต่ตัวเองไม่เคยติดคุกหรอกครับตัวเองไม่เคยโดนนะครับ
คนโดนนี่คือคนนั่งฟัง นั่งฟังจนของขึ้นแล้วครับ
บางคนนั่งฟังถึงขนาดว่ายอมเอาของมา
เราเห็นได้ไหมคุณมิ้นจำได้ไหมครับเวลาที่มีเรื่องมีราวเนี่ย
จะเห็นคนเอานั่นเอานี่มานะครับโอ้โหเชียร์ตะบี้ตะบันนะครับ
ใครพูดขัดหูนิดนึงแล้วออกมาด่า
ก็ผมนี่แหละครับผมเป็นคนนั่งอยู่นะผมฟังอยู่ตลอด
ถามว่าใช่ไหมล่ะผมใช่ครับพวกนักการเมืองในสภาเนี่ย

ก็คือดินที่มาจากดินพวกประทัดนะครับเอามาผสมเก็บไว้เก็บไว้นะครับแล้วก็ใช้จัวจุดระเบิดขึ้นมานี่คือสิ่งที่ผมจะบอก
ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจก่อนว่า มันน่ากลัวกว่าระเบิดอีกแล้วครับ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่หนึ่งในช่วงเวลาที่หลายคน
คนกำลังคิดวิเคราะห์กันไปต่างๆ นานาว่าเรื่องนี้จะเป็นมูลเหตุทางการเมือง เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมือง มีฝ่ายสนับสนุน หรือจะเป็นสีฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาหรืออย่างไรก็ตามเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้ของคุณชูวิทย์กันต่อค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

หน้า

ความแกร่งของลูกผู้ชาย
คุณผู้ชมหลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปค้นบ้านของมือวางระเบิด ในวัฒนาครับ
ก็ไปเจอรูปที่แขวนไว้ในบ้านบ้างเจออะไรบ้าง

ฝักฝ่ายการเมืองฝ่ายไหนหรือเปล่า

ซึ่งฝ่ายการเมืองเองเขาก็ออกมา

มันก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องฝักไฟ

และคนนั้นจะต้องสั่งให้ใช้ความรุนแรง

คือท่านนายกยิ่งรักฮะ
ท่านก็ไม่ได้พูดหรอกครับว่า

คือไปเห็นภาพแล้วจะไปบอกว่าเอ่อ
คนแดนไกลนะ
หรือเกี่ยวข้องกับพักเพื่อไทย

คนที่คิดฝักไฟทางการเมืองเนี่ย

คือพูดง่ายว่าตัวเองเนี่ย

อยากจะเห็นฝั่งน้องฝั่งใด

และก็สนับสนุนอยู่ในใจ
บางคนคุณมิ้นทราบไหม
มีเงินเนี่ยเป็นล้าน

ไม่เคยเจอคนที่ความคิดทางการเมืองเกิดขึ้น
ความปรารถนาทางการเมืองเนี่ยเกิดขึ้นได้ครับ
มันเป็นกิเลสทางพระเขาบอกจริงนะครับเรื่องการเมืองนี่เป็นกิเลสจริง
สังเกตได้ครับว่าบางคนไม่เคยทำงานการเมือง
พอมาอยู่ในการเมืองเนี่ยเกิดความกระตือลือล้น
และก็เกิดอารมณ์ร่วมกับการเมืองเนี่ย

เออคุณคุณเข้าใจไหมจากคนที่รักกันผัวเมียกันทะเลาะกัน

กันตายก็มีมาแล้วก็เพราะเรื่องการเมืองนี่แหละครับ

คือเขาไม่เอามาหรอกครับเรื่องการเมืองกับเรื่องศาสนา

จุดยืนใครจะชอบยังไงจะอะไรยังไง

ที่ท่านยิ่งรักก็บอกนะครับ
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นการสั่งการ
อันนี้เป็นความรู้สึกของคนที่มีอารมณ์ร่วมทางการเมือง

ชอบมากถึงชอบใจอย่างนี้
ทีนี้ในคนนี้ลักษณะก็คงจะเพี้ยนหน่อยละครับ
เพี้ยนเพราะว่ามีอารมณ์ร่วมเห็นไหม
มีภาพถือปืนบ้างละนะครับ
มีภาพไปกอดกระสุนนะครับ
เกิดอารมณ์ร่วมเกิดความรู้สึก
อยากสนับสนุนก็ไปทำระเบิด
ไอ้ระเบิดต่างเนี่ยที่เขาผ่านมา
ที่ปีห้าศูนย์นี่ก็ทำไปสามครั้ง

นะครับท้ายสุดก็สารภาพว่าเออเรื่องบ้าการเมือง

อันนี้อาจจะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งคุณมิ้นครับ

ทางการเมืองถูกปลุกปั่นนะครับเวลาที่ใครมา ปลุกปั่นเนี่ยผมไม่ชอบผมไม่ชอบทหาร นะครับ ถูกยุยุว่าจริงๆงานเนี้ยแล้วผมก็ต้องพูดนะตำรวจต้องขอบคุณทหารมากเลย อ๋อถูก ยั่วยุ
งานนี้เป็นผลงานของท่านพลโทอภิรัชต์คงสมพงศ์นะครับหรือเสแดงท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
แล้วท่านก็บอกเลยครับท่านยืนยันบอกว่าอันนี้ท่านทำงานตามนโยบาย
มีอะไรก็คือไม่ออกตัวเลยไม่เห็นอะไรมาพูดมาสัมภาษณ์ใช่

ลักษณะแปลกนะครับไม่เหมือนกับทางของตำรวจนะตำรวจเขาชอบแถลงข่าว

แถลงกงแถลงข่าวแต่เนี่ยของท่านเงียบกิบครับนะครับไม่ให้ข่าวไม่อะไร
และปัจจุบันนายวัฒนาเนี่ยก็ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ พันสี่ ลอ
คือมธบสิบเอ็ดนั่นเป็นเหมือนกับเรือนจำ
นะครับกำหนดว่าเป็นเรือนจำเพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะเอาไปที่มธว
แต่ตอนนี้ขอควบคุมตัวที่เซฟพักเขาใช้มสี่สิบสี่ใช่ไหม

ก็ควบคุมตัวได้เจ็ดวันนะครับ
ถ้าเป็นของตำรวจก็ได้อีกสองวันนะครับสี่สิบแปดชั่วโมงก็รวมแล้วเก้าวัน
ในขณะนี้ใช้มสี่สิบสี่ในการควบคุมตัวในพัฒนาโดยแจ้งห้าข้อหาครับ
ตำรวจก็ไปออกขอหมายจับแล้วครับย้อนหลังเลยล่ะครับตอนนี้
ต่างกรรมต่างวาระกันนะครับโดยออกหมายจับในเหตุการณ์ระเบิดที่กองสลากกาว
โรงละครแห่งชาตินะครับท้องที่ของสนชนะสงคราม
แล้วก็ครอบครองระเบิดในบ้านของตัวเองในหมู่บ้านอมรินนิเวศหนึ่ง
นะครับก็มีวัตถุ อุปกรณ์ประกอบระเบิดนะครับส่วนที่ระเบิดที่ราชวิถี
และหน้ากองทัพบกนั้นอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อพิจารณาต่อไปตอนนี้โดนไปห้าหมายแล้ว ห้าหมายแล้วครับ

ตอนนี้กำลังสอบสวนขยายผลว่าไปเกี่ยวข้องกับใครไหม
คือหลายคนเขาก็มองว่าอายุก็ปูนนี้แล้วก่อเหตุมาหกครั้งมัน
คุ้มไหม นะครับทำไมต้องเอาทุกหมดที่มีมาแลกอะ
มีคนอื่นอีกไหมมีขบวนการหรือเปล่า

นั่นน่ะสิครับคนก็สงสัยตั้งคำถามแล้วครับว่าเอ๊ะ
นี่มันคนแก่อายุหกสิบสองนะครับ
มันจะทำคนเดียวได้ตั้งห้าหกที่

นะครับถ้าเกี่ยวข้องกับการเมืองทางการเมือง
ท่านทางยิ่งรักท่านก็บอกว่าไม่เกี่ยวนะครับอย่ามาโยง
ไม่ใช่ว่าจู่เห็นภาพคือทักษิณมีนาฬิกาก็บอกไปโยง

แต่ผมกำลังจะบอกว่าความรุนแรงทางการเมือง
มันเกิดมาจากจิตใจมันเกิดจากความรู้สึกนะครับ
ชอบนะครับทะเลาะกันเรื่องการเมืองนะครับ
อยู่บ้านเดียวกันจะฆ่ากันตาย
จากพี่น้องรักไข้กลมเกียวกันจากพี่น้องรักไข้
ไปพูดเรื่องการเมืองทะเลาะกันทันที

แล้วถามว่าไปเชื่อได้ยังไงทางการเมือง

ผมเป็นหัวหน้าพักเคยเป็นหัวหน้าพัก

คุณชุวิตก็เคยเล่นการเมือง ผมก็เล่นการเมือง
คุณชุวิตเปลี่ยนไปไหม ถามว่าผมเปลี่ยนไปถึงวันนี้ผมต้องเปลี่ยนแน่นอนล่ะครับ
เพราะว่าผมผ่านเรื่องการเมืองผมเห็นมานะครับ
แม้ว่าระยะเวลาสิบปีที่ผมอยู่การเมือง
ผมพยายามที่จะชี้แจงคนว่าอย่าไปเชื่อ

นะครับเหมือนกับฝรั่งคุณมินครับ
เขามีสองข้างถูกไหมครับ
คุณเห็นโดนัลด์ทรัมป์ไหมใช่ไหมโดนัลด์ทรัมป์อย่างนั้นอย่างนี้ออกมาประท้วง

ก็จบโดนัลดทรัมป์ก็ยังเป็นประธานาธิบดีอยู่ อยู่
ไม่ใช่ว่าโดนัลดทรัมป์มันโดนไล่
คือระบบของฝรั่งเนี่ยคุณประท้วงคุณประท้วงไปคุณพูดพูดไป

กฎคือกฎ กฎคือกฎเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ลักษณะแบบนี้เราอยากจะให้เกิดขึ้นที่ประเทศไทย
ในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เกิดแล้วครับ
ก็ยังมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในบางโอกาส
ช่วงนี้ชักจะเห็นแล้วว่านักการเมืองจะออกมาวิภาควิจารณ์
รู้สึกว่าเหมือนกับว่าเขาจะให้มี
ใกล้จะเปิดเวที ใกล้จะเปิดเวที
ก็เลยออกคันใหญ่เลยครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์
ก็เป็นปัญหาแล้วครับทางรัฐบาลเขาก็อยากจะให้สงบนะครับ
อยากจะให้เงียบทางนี้ก็บอกว่าประชุมพักได้หรือยังล่ะ
เขาพูดมาตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วแล้วว่าเมื่อไหร่จะให้ประชุมพักได้

นี่คือลักษณะของการเมืองซึ่งมีความรุนแรงที่เกิดจากภายใน
ถามว่าตาวัฒนาเนี่ยโดนไปห้าหมายคุณมิ้นรู้ไหม

หนึ่งใช้กำลังประทุษร้าย
กระทำการก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิต
อันตรายต่อร่างกายเสรีภาพ

หรือว่ากระทำการใดให้เสียหาย

ผมก็เข้าว่าเข้าโรงพยาบาล
ยังไม่รู้จะ โดนหรือเปล่าไอ้เนี่ยนะครับข้อที่ ใช่
ก็คือกระทำการเสียหายแก่ทรัพย์สินของรัฐนะครับ อันนี้หรือเสียหายต่อทางเศรษฐกิจอย่างสำคัญ โอ้อันนี้โดนเต็ม
หรือขู่เข็นบังคับรัฐบาลไทยรัฐบาลต่างประเทศองค์กรการระหว่างประเทศกระทำการไม่กระทำการใด
ก่อความเสียหายปั่นป่วนหวาดกลัวในหมู่ประชาชนนะครับระวังโทษประหารชีวิตนะฮะ
คือคุณมินครับที่ผมพูดเนี่ยให้ฟังเพราะว่าเรื่องการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อมันเรื่องของอุดมการ
เรื่องนี้คืออย่างที่เขาบอกว่าพอมันเป็นเรื่องของความเชื่อพอคนมันเชื่อแล้วอะ ทุ่มสุดใจ
แต่อย่าไปทำอย่างนั้นนะพอคุณทำอย่างนั้นเนี่ยหมายความว่าถ้าวัฒนาเนี่ยเชื่อในเรื่องการเมือง
ฝักไฟในเรื่องการเมืองนะครับไม่ชอบทหารไม่ชอบรัฐบาลทหารมีรัฐบาลทหารปีห้าสิบกูก็วางระเบิดนะครับ
ซึ่งทำมาสามครั้งแล้วนะครับพอมาปีหกศูนย์ก็เอาอีก
ถามว่าตั้งแต่ห้าสิบยันหกสิบเนี่ยนายวัฒนากระทำการอย่างเงี้ย คนเดียวไหม
เนี่ยคนเขาก็สงสัยกันว่าจะทำคนเดียวได้จริงเหรอ?
ทำได้ไหม มันถือระเบิดเข้าไปวางอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย โดยที่ไม่มีใครรู้
ทีนี้ทางทหารเขาก็เอาตัวผู้ใกล้ชิดแล้วครับ
เพื่อนสาวคนสนิทเพื่อนบ้านบ้างอะไรบ้าง
จะเป็นเพื่อนบ้านบ้างนะครับก็ไปสอบถามว่าสงสัยว่านายวัฒนาเนี่ยกระทำการคนเดียวไหม
ซึ่งเป็นไปได้นะครับบางคนอาจจะสื่อสารกันไง
เวลาไปฟังการเมืองแล้วก็ชอบกันคุยกันคอเดียวกัน
เอาเลยไหมอะไรแบบนี้ นะทำ
อย่างนั้นอย่างนี้มีครับไม่ใช่ไม่มีท่านผู้ชมครับ
ในในภาวะนี้ก็อยู่ในรัฐบาลคอสชควบคุมอยู่นะครับ
ก็คงจะไม่มีใครที่จะกล้านะครับ
ถ้ามีอะไรหน่อยก็ทางทหารเขาก็ไปบอกห้ามปลามบอกว่าอย่าทำนะครับ
ในตอนนี้มันทำได้แต่ถามว่าคุณมินครับ
ถ้าการเมืองเข้าภาคปกติเมื่อไหร่มีการเลือกตั้งเมื่อไหร่เนี่ย
มันจะเหมือนเดิมไหม ไปเป็นแบบเดิมใช่ไหมคะ?
มันจะเป็นแบบเดิมไหมนี่คือสิ่งที่ผมตั้งคำถาม
และการกระทำเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังให้จบนะครับ
ในมาตราหนึ่งสามห้าเนี่ยนะครับก็ยังมีครับการกระทำที่เดินขบวน
ชุมนุมประท้วงโต้แย้งเคลื่อนไหวนะครับ
ไม่เป็นการกระทำอ๋ออันนี้หมายความว่า

ชุมนุมประท้วงนะครับโต้แย้งเคลื่อนไหวนะครับ
ให้ได้รับความเป็นธรรมอันเป็นการใช้เสรีภาพตามรัฐมนุน
ไม่เป็นการกระทำผิดฐานก่อการร้าย คือในกฎหมาย นี้บอกว่าทำได้ คือทำได้
ถ้าคุณประท้วงชุมนุมกันโดยสงบนะครับ
ทีนี้ในมาตราทับสองเนี่ยสั่งหนึ่งสามห้าทับสองเนี่ยเขาบอกว่า
ขู่เข็นกระทำการโดยก่อการร้ายพฤติกรรมอันควรเชื่อได้บุคคลนั้นกระทำการขู่เข็นนะครับ
สะสมอาวุธอันนี้โดนแน่นอนนะ

ก็นี่แหละครับนะครับจัดการรวบรวมทรัพย์สินนะครับหรือได้รับการฝึกก่อการร้าย
การใดสมคบเพื่อก่อการร้ายกระทำการเพื่อแผนการก่อการร้าย
ยุโยงประชาชนให้มีส่วนร่วมในการก่อการร้าย
อันนี้แหละครับอันนี้อันนี้โดนเต็มครับนะครับ
ในมาตราหนึ่งสามห้าทับสามนะครับทับทับสามเนี่ยก็คือ
ผู้ใดสนับสนุนการกระทำความผิดก็คือตามสาม
ก็คือระวังโทษเช่นเดียวกับเป็นตัวการ

ในหนึ่งสามห้ามาตรานะครับหนึ่งสามห้าทับสี่ก็คือพวกที่เป็นไอซิสนี่แหละ
นะครับผู้ใดเป็นสมาชิกของคณะบุคคลที่เป็นมีมติ
หรือประกาศภายใต้คณะมนตรีความมั่นคงของ
ก็คือถ้าเป็นแนวร่วมอยู่ในกลุ่มนั้นสนับสนุน
เทียบเท่ากับเป็นสมาชิกคือเทียบเท่ากับเป็นคนก่อการร้ายเอง
ใช่ครับทีนี้โทษอะไรล่ะครับคุณมิ้นครับ

ประหารชีวิตตลอดชีวิตนะครับ
ติดคุกสามปีถึงยี่สิบปี
ผมถามว่าอย่างนี้คุ้มไหมครับ
นายวัฒนาเนี่ยถ้าเกิดมีความเชื่อทางการเมืองนะครับ
เกียรติทหารจริงตามที่ให้ข่าวมานะครับ
เกลียดทหารไม่ชอบทหารนะครับ
ก็เลยระเบิดปีห้าศูนย์ก็ระเบิดนะครับ

มาถึงปีหกศูนย์มันก็ยังไม่สงบ

พาระเบิดไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย แล้วระเบิดในวันที่ ครบรอบสาม
ครบรอบสามปีและระเบิดที่ห้องวงสุวรรณนะครับกระทำการคุณมิ้น
คนเดียว อันนี้เป็นปัญหาล่ะครับว่าทางทหารเนี่ย
เขาก็ต้องดูแล้วครับว่าเอ๊ะมันทำคันเดียวหรือเปล่า
ทำได้ไหมมีความสามารถที่จะกระทำแบบนี้ไหม คุณชุวิตไปทำคนเดียวไหมคะ?
ก็นี่สิครับนี่เป็นปัญหาที่ว่าผมต้องอยู่ในความสามารถของท่านพลโท
อภิรัชต์คงสมพงศ์ผมเชื่อท่านนะ เพราะท่านพูดน้อย
แล้วท่านก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาก็ต้องให้เวลา
เราจะไปด่วนสรุปว่าเป็นได้ไหมไม่เป็นหรือว่าจะไปถาม ว่าไปพาดพิงถึง
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าและผมเชื่อว่าท่านผู้ชมครับคนที่ฝักใฝ่การเมืองเนี่ย
และมีอารมณ์ร่วมเนี่ย สามารถกระทำได้ครับ

คือถ้ามีความเชื่อมาก

คุณมิ้นครับในอดีตถ้าดูประวัติศาสตร์
ถ้าคุณมิ้นไปดูในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกานะครับอ่า
ประธานาธิบดีแต่ละคนก็เคยถูกยิง

แล้วถามว่าคนต่างเหล่านั้นมันกระทำการคนเดียวหรือเปล่า

ไม่ได้ว่าโอ้โหไปปรึกษากันเป็นกลุ่มก่อการร้าย
คิดเองทำเองตัดสินใจเอง ใช้
ในออสมอนหรือไงเนี่ยใช้ปืนอาวุธปืนยิง ประธานาธิบดีเคนเนดีนั่นก็ทำคนเดียวครับ
เพราะฉะนั้นลักษณะนี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อ
แต่ผมเชื่อครับว่ามีการกระทำที่ความคิดความอ่านหรือความรู้สึกจากอารมณ์ร่วม
ในทางการเมืองเป็นไปได้ครับ
คุณผู้ชมตอนนี้เรามองภาพให้มันกว้างออกมาอีกนิดนึง
แล้วก็ลึกลงไปอีกนะคะสำหรับกรณีข่าวเหตุระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
หลายคนอาจจะมองเชื่อมโยงเฉยว่าฝักไฟคนนี้แล้วก็เลยเป็นทีมนี้
เป็นเสื้อสีนี้แล้วเลยก่อเหตุแบบนี้แต่จริงแล้วสิ่งที่คุณชุวิตกำลังนำเสนอคือ
เรื่องของความเชื่อความคิดแล้วก็อุดมการที่มันถูกปลูกฝังเอาไว้ในใจ
ผม ไม่ได้บอกว่า ฝ่ายใด ฝ่ายหนึ่ง ถูกปลูกฝังไว้ ในหัว
แต่ผมพูดถึงคนที่มีความเชื่อทางการเมืองมาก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
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
นะครับ พูดมาหลาย ครั้งหลายครา แล้วก็มั่นใจเป็นอย่างยิ่งในเรื่องนี้ว่าความคิดทางการเมืองเนี่ย
สามารถจะสร้างความรุนแรงได้คุณมิ้น ค่ะ ไม่ได้มีความคิดทางสร้างสรรค์อย่างเดียวนะครับทาง
ความคิดทางการเมืองเนี่ยหมายความว่าคนที่ทำงานการเมืองเนี่ย
อาจจะคิด รุนแรง หรืออาจจะคิดสร้างสรรค์
ทีนี้เรามาดูสิครับว่ามีฝั่งนู้นฝั่งนี้ผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่า
มีการกระทำจากฝั่งใด เพราะคนที่ฟังหรือคนที่เชื่อทางการเมืองเนี่ย ค่ะ
หลงผิดฮะ เรื่องนี้ผมเห็นมา ในการทำงานการเมืองของผมในอดีตเนี่ย
เห็นคนที่หลงผิดเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเยอะครับ ยกตัวอย่างเลยครับ
บุญบางคนเนี่ยที่ผมบอกว่าเคยเป็นหมอเคยรักษาคนนะครับ
แต่พอเข้าไปอยู่ในสภาเท่านั้นกลายเป็นคนหาเรื่องครับ
เป็นคนละคน เออถามว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้
ผมไม่ได้บอกหมอทุกคนนะครับ เป็นบางคนนะครับ
และหลังจากนั้นก็หายไปหลังจากนั้นก็จะมีคนอีกคนนึงเข้ามา
ในทางการเมืองเนี่ยผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่ามันไม่มีทางที่จะจบนะครับ
มันมีตัวแทนตัวไทยมาโดยตลอดนะครับ
รูปแบบการเมืองเนี่ยของไทยเราก็จะทำงานแบบนี้โดยตลอด
คือหมายความว่าคนนี้ปลดไปนะครับก็มีคนใหม่เกิด ขึ้นมา ขึ้นมาแทน
ในยุคสมัยที่มีการเลือกตั้งก็จะเกิดขึ้นอีก
ที่เหตุผลพูดเรื่องการเมืองเนี่ยคุณมิ้นครับ
ก็เพราะว่าผมคิดว่าไอ้ที่มันน่ากลัวกว่าระเบิดเนี่ย
มันก็คือความคิดของคนนี่แหละครับ
เรื่องนี้ต้องต้องต้องใช้เวลาจริงนะคือทุกคนนั่นแหละ
เพราะเราทุกคนเนี่ยมันก็อยู่บนการเมืองด้วย
เราเองก็ต้องพึ่งพาการเมืองในการบริหารประเทศที่เราอาศัยอยู่
เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาในการพิเคราะห์พิจารณาตัวเอง
ความ คิดแล้วก็อุดมการณ์ของเราด้วยเหมือนกันว่าครับ
เราจะปล่อยให้ข้อมูลและการเมืองเหล่านี้พาเราไปในทิศทางไหน
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งพูดเรื่องการเมือง
เรามาพูดเรื่องที่สร้างสรรค์ก่อน
ตอนนี้เราคุยกันเรื่องการเมืองมาสองเบรกเลยนะ
ประเทศต้องการเดินหน้า นะครับ ค่ะ

บ้านอาจจะอยู่ตรงสระบุรี
มาทำงานที่กรุงเทพนะครับ

ของการชุมชนต่างอยู่ในเมืองนี่
มันดูที่ดินมันราคาแพงเหลือเกิน

ปูดนะครับสี่สิบนาทีถึงสุขุมวิทย์ เอาไหม คือถ้าการคม

พัฒนาเนาะ ถูกต้องครับ และในขณะนี้รัฐบาลไทยก็เจรจากับรัฐบาลจีนมาหลายครั้งหลายครานะครับ เป็นระยะเวลาสองปีสามปีคุยกันตลอดกับจีนนะครับ ใช่ค่ะ
ซื้อของจีนก็เยอะซื้อทั้งอะไรล่ะเรือดำน้ำ ซื้อทั้งเรือดำน้ำ
ซื้อทั้งรถถังก็ ซื้อจากจีนตอนนี้ก็จะซื้อรถไฟแล้วล่ะ ค่ะ อื
นะครับส่วนจีนก็อยากจะทำอยากจะสร้างรถไฟกับประเทศไทยมาก
อยากทำให้ทุกอย่าง เลย อยากจะ ทำให้ตอนนี้ก็คือเส้นทางกรุงเทพนครราชสีมานี่แหละครับ
ค่ะ ก็มีปัญหาว่าตั้งหลายปีแล้วไม่เสร็จสักทีไม่เริ่มสักที
คือคุยไม่จบสักที อืม มีปัญหาตลอด
ปัญหาประการแรกเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ากฎหมายไทยเขามีกันว่าต้องใช้สถาปนิกวิศวกร
ซึ่งต้องผ่านมาตรฐานสอบใบอนุญาตประเภทบุคคลจากไทยเสียก่อน ดังนั้นจีนจะมาคุมงานก่อสร้างเนี่ย
ของไทยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทำได้นะครับท่านผู้ชมครับ อืม
เพราะว่าเรามีกฎหมายอยู่ว่าจะต้องมีใบอนุญาตต้องการควบคุมจากสมาคมของวิศวกรไทยบ้าง
สถาปนิกไทยบ้างส่วนจีนก็งงครับ
ประเทศจีนบอกเอ๊ะแล้วผมออกแบบเรื่องรถไฟความเร็วสูงแล้วผมทำไมจะต้องมาขออนุญาต
ทำไมต้องมาสอบอีก ในเมื่อ มันเป็น เออนั่นน่ะสิครับเมื่อมาตรฐานเขาเนี่ย
ถือว่าก็ไปซื้อของของเขา มันแปลกนะก็ไปซื้อของของเขา
แล้วยังจะบอกให้เขาเนี่ยมาสอบ วิศวกรสถาปนิกของไทยเรา ก็นั่นน่ะสิครับจีนก็บอกว่าแล้วผมจะมาสอบเรื่องอะไรอัวจะมาสอบเรื่องอะไร ถ้าไม่เชื่อในความสามารถแล้วซื้อทำไมล่ะ
อัวเป็นคนคิดเรื่องความเร็วสูงหรือมาซื้อของอัวแล้วแล้วอัวจะต้องไปสอบหรือเรื่องอะไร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
ถ้าวิศวกรจีนเรียนภาษาไทยแล้วสอบก็ผ่านแล้วด้วยนะ
ทีนี้ปัญหาของกรุง รถไฟความเร็วสูงเนี่ยยังไม่จบนะฮะ

การก่อสร้างระยะแรกเนี่ย ค่ะ
คุณมิ้นว่าใช้ระยะทางไกลไหม
ที่จะเริ่มต้นจากกรุงเทพไปโคราชเนี่ย

มีความยาวแพทย์ สามจุดห้า กิโลเมตร

ถึงวันนี้ยังไม่สามารถเริ่มงานก่อสร้างได้เลย
ทั้งที่กระทรวงคมนาคมได้ทำพิธีวางศิลาเลิก
ศูนย์ควบคุมและบริหารการเดินรถไฟไปแล้ว

มันนิดเดียวเองเนาะ
เพราะอะไรครับสามกิโลครึ่งเท่านั้นเองฮะ
ก็บ่งบอกถึงความไม่พร้อมของกระทรวงคมนาคมหรือไม่
ในวงการนี้ทั้งในและต่างประเทศเนี่ย
ก็สงสัยว่าโครงการนี้จะประสบความสำเร็จได้หรือไม่
เพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าไม่มีความคืบหน้าเลย
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะฮะท่านสามารถราชพลสิทธิ์
เขาก็ถามว่าจะใช้มสี่สี่เข็นรถไฟความเร็วสูงได้หรือไม่
เพราะระยะทางมันแค่สามกิโลครึ่งเองนะครับแล้วที่จริงจริงเนี่ย
ถามว่าใช้มสี่สิบสี่แล้วเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จหรือ
หรือเพราะความไม่พร้อมของกระทรวงคมนาคมนะครับคือเรามีรถไฟความเร็วสูงนะคุณมิ้น
มันดีอยู่ไหมมันต้องดีสิครับมันดีแน่นอน ครับเพราะว่าวางแผนกันมาตั้งแต่รัฐบาลไหน มันดีค่ะมันทั่วถึง
ใช่กำลังจะบอกว่าคือนับย้อนไปถ้าคอสชตอนนี้ดูมาสามปี
มันก่อนหน้านั้นอีกเพราะมันคือรัฐบาลก่อนหน้าที่เขาคุยกันมาตกลงเซ็นสัญญากันไป

จนกระทั่งผมมานั่งเป็นอยู่ไทยรัฐเนี่ย
ถ้าเกิดได้จีนสร้างเก่งจริงจีนนี้ก็สร้างเก่งนะครับ

แล้วก็สร้างมาเนี่ยเขาบอกว่าตามสถิตินี้สองหมื่น สองหมื่นกิโลแล้วนะครับ
แล้วก็แค่สามจุดห้า เออนั่นน่ะสิครับ
ทำไมสามจุดห้าเนี่ยก็ยังสร้างไม่ได้สักที
จีนสร้างมาสองหมื่นกิโลแล้วนะครับ
ความยาวของความรถไฟความเร็วสูงของจีนที่สร้างเนี่ย
ยาวที่สุดในโลกนะ ยาวที่สุดในโลก

เลื่อนการก่อสร้างมาโดยตลอดนะครับ

บ่งบอกถึงความไม่พร้อมนะครับ
เขาบอกว่าได้เสนอแนะนะครับ

ได้บอกว่าได้เสนอแนะให้รัฐบาลทุ่มเท
สรรพกำลังไปที่การก่อสร้างรถไฟทางคู่

เนื่องจากเห็นว่าเป็นการยากที่รัฐบาลจะผลักดัน
ให้ความเร็วสูงประสบความสำเร็จได้นะครับ
แม้ว่าความตั้งใจจริงของท่านนายกเนี่ย
ต้องการให้คนไทยได้ใช้รถไฟความเร็วสูงนะครับ
ทีนี้เพื่อไม่ให้เงินลงทุนได้ศูนย์เปล่า

ต้องมาสอบใบอนุญาตประกอบวิศวกรไทย
ตามควบคุมของกฎหมายไทยเนี่ยก็ยกเลิกซะ

ใช้ม๔๔ไปจบไม่ต้องมาสอบแล้ว
การกำหนดราคากลางค่าก่อสร้างความเร็วสูงเนี่ย
ก็เร่งรัดนะครับเพราะว่าทำให้มันเร็ว
แต่ที่สำคัญที่ท่านพูดถึงเนี่ยท่านบอกถึง
แหมถ้าเมื่อยังอยู่ในความดูแลของกระทรวงคมนาคม
และ ผมบอกชื่อนี้แล้วคุณการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ย

จะจะสำเร็จไหมเขาบอกว่าเมื่อโครงการเนี่ย
ไปอยู่ในมือของคนที่มือไม่ถึงแล้วกันนะครับ
อาจจะไม่ประสบความสำเร็จแม้ว่าจะใช้มสี่
นี่คือความ ความคิดเห็นความเสนอแนะข้อคิดเห็นของท่านสามารถราชพลสิทธิ์
ท่านเป็นคนที่ติดตามเรื่องเกี่ยวกับการรถไฟนะครับ
ความเร็วสูงโดยตลอดอันนี้ผมก็เอาความคิดเห็นของท่านเนี่ยมาพูดนะครับ
ว่าแม้กระทั่งว่ามสี่สี่เนี่ยจะยกเว้นนั่นยกเว้นนี่นะครับ
เพื่อให้งานมันคืบหน้าต่อไปแต่คนควบคุมมันไม่ดี
คุณมิ้นว่ายังไง มันยากใช่ไหมครับ นั่นน่ะสิครับ มันก็ยากใช่ไหม ต่อให้เป็นกฎหมายประกาศสิทธิ์
นี่คือความหมายว่าจะใช้มสี่สิบสี่ไปกี่ครั้งกี่รอบ
แต่คนควบคุมมันไม่ดีเนี่ยถามว่างานมันจะคืบหน้าไปไหม
ก็แค่สามกิโลครึ่งยังไม่ได้เริ่มเลย
ท่านผู้ชมฟังดูผมว่าผมพูดผิดผมไม่พูดผิดนะครับ
กิโลครึ่งนะครับจากกรุงเทพนครราชศรีมาก็หมายความว่าเริ่มต้นเนี่ยยังไม่ได้ทำสักทีนะฮะ
ทิ้งท้ายกันไว้นะคุณผู้ชมหลังๆนี่เราทิ้งท้ายเรื่องให้รัฐบาลเยอะเหลือเกิน
แต่ว่าหลักแล้ววันนี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมทุกคนกลับไปนั่งคิดกันดูก็คือ
อย่างที่บอกไว้นะคะว่า การเมืองเป็นสิ่งสำคัญจริงเราต้องเรียนรู้และศึกษา
เพราะเราก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของการเมืองด้วยในประเทศที่เราอาศัยอยู่นี่แหละ
แต่อย่างที่บอกว่าประเด็นเวลาปัญหาเกิดขึ้นอย่างเช่นเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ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
จริงแล้วสิ่งที่เราต้องคิดให้มันมากกว่านั้นคือการเมืองนั่นน่ะทำอะไรกับเราบ้าง
ทำอะไรกับเราในฐานะที่เป็นประชาชนคนธรรมดาที่ไม่ได้เล่นการเมือง แต่เชื่อในการเมืองเชื่อในอุดมการณ์ของคนที่เล่นการเมือง
ถูกพูดกรอกหูไงคุณมิ้น แล้วเขาพาเราไปทางไหน
ผมพูดกรอกหูให้คุณทุกวันนะคุณนั่งอยู่เนี่ยผมพูดกรอกหูให้คุณฟังทุกวัน
วันหนึ่งมันก็อาจจะเชื่อใช่ไหมคะ?
ที่เหมือนกับที่เขาเอาเด็กวัยรุ่นมาไง ผู้ก่อการร้ายต่างเนี่ยเขาพูดการเมืองใส่หูไง
สิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องต้องกลับไปคิดระมัดระวังตัวเอง
วันนี้เป็นอีกหนึ่งมุมมองจากคนที่เคยเล่นการเมืองแล้วก็เลิกเล่นการเมืองออก มา ครับ ครับ
แล้วก็มองมุมการเมืองที่มันลึกกว่าคนปกติทั่วไปที่เราได้แต่เชื่อในอุดมการ

เชื่อว่าวันนี้ข้อมูลเหล่านี้น่าจะทำให้ทุกคนได้ตาสว่างมากยิ่งขึ้นนะสำหรับกรณีเรื่องนี้
แล้วเราอาจจะต้องมองเรื่องนี้ให้มันขยายกว้างกว่านี้แล้วก็ลึกซึ้งกว่านี้
ในแง่ของสังคมแล้วก็ในแง่ของตัวเราเองด้วย
วันนี้หมดเวลาของชุวิตตีแสกหน้าแล้วนะคะ เรากลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์หน้า